วันนี้เนี่ยแหละก็ต้องจับตาแล้วก็รอดูค่ะอย่างแน่นอนคือไฟสปอตไลท์ก็จะโฟกัสไปที่คุณพิธาลิ้ม เจริญรัตน์นะคะ อ่า
รวมถึงเราต้องมาเช็คกันหน่อยว่าก่อนจะมาถึงวันนี้
เมื่อวานเนี่ยกำลังใจคุณพิธาเป็นยังไงบ้างด้วยนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยว ดูบรรยากาศ เลยนะคะ โดยที่สภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติเมื่อ
ผมก็หวังว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการที่จะกันแกล้งผมคนเดียวเนี่ย
มันมีราคาที่ต้องจ่ายสูงกับระบบกลไกในการบริหารราชการบริหารประเทศแล้วก็หลักเกณฑ์ในการในการ ดูแลเรื่องของบรรทัดฐานนะครับ
ของคนที่จะมาเป็นนักการเมืองอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าน่าเสียดายถ้าจะแค่สกัดกั้นผมคนเดียวหรือว่าพรรคก้าวไกลโดยที่ไม่ให้เข้าเนี่ย
ส่วนการ ชุมนุมผมก็มั่นใจว่าจะไม่มีสถานการณ์อะไรแต่ต้องเข้าใจว่าส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยคือการ รวมตัวกันอย่างอย่างสันติ
นอกจากวันนี้เนี่ยที่เราให้ดูบางช่วงบางตอนของรายการเปิดปากกับภาคภูมิแล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นและเห็นไมค์แบบสื่อ มากันหลายช่องเลยเพราะ อะไรรู้ไหม มา ดักรอ สัมภาษณ์หลัง จากจบเปิดปากกับ ภาคภูมิเสร็จแล้วปั๊บ ลงมาตรง backdrop ไทยรัฐ นี้ และนี่แหละค่ะคือ สิ่งที่ สื่อหลายๆ สื่อเนี่ย สัมภาษณ์คุณพิ ธานอกจากนั้นเนี่ยคุณพิธา พูดรวม ไปถึงการ ชผมก็ หวัง ว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการ ที่จะกลั่นแกล้งผมคนเดียวเนี่ยมันมี ราคาที่ ต้องจ่าย สูงกับระบบ กลไก ในการ บริหาร ราชการบริหารประเทศแล้วก็ หลักเกณฑ์ในการในการ ดูแล เรื่องของบรรทัดฐานนะครับของคนที่เข้ามาเป็นนักการเมืองอันนี้มันก็เป็นเรื่องอืมุมนุมของ มวลชนด้วยนะที่ออกมารวมตัวกันจะสังเกตการการโหวตนายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยคุณพิธาเชื่อมั่นค่ะว่าการชุมนุมจะไม่บานปลาย
รุนแรงจะไม่มุทะลุเข้าใจนะว่ามวลชนมีอารมณ์เพราะว่าเขาเลือกคนที่เขาต้องการเข้ามาแล้วแล้วต้องมาลุ้นอีกไงว่าคนที่เขาเลือกเนี่ยจะได้ทำงานหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่ามวลชนมุทะลุมากเกินไปเนี่ยมันจะไม่เป็นผลดีอีกอันนึงที่คุณพิธาพูดถึงเรื่องมติของกกต.ที่ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเกี่ยวกับกรณี

โมง สวสองชั่วโมง ใช้ช่วงเวลานี้ล่ะค่ะในการชี้แจงแล้วก็ตอบข้อสงสัยให้เข้าใจเกี่ยวกับแนวนโยบายของพรรคให้กระจ่างด้วย แล้วคุณพิธาก็เชื่อมั่นนะว่านโยบายต่างๆของก้าวไกล อย่างเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยก้าวไกลเนี่ยมีเป้าหมายตรงกันที่จะธำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ต้องไม่ยอมให้ใครเอาสถาบันมาเป็นเครื่อง
ลายกันทางการเมืองลองฟังค่ะ ถ้ามันไม่ผ่านไม่ถึงทำยังไงอะมองมองไปถึง step ต่อไปคือวันที่สิบเก้าใช่ไหมที่ที่นัดโหวตครั้งที่สอง แล้วถ้ายังไม่ผ่านอีก
ผมก็ผมก็คิดว่าถ้าประชาชนยังไม่ถอยผมก็ยังไม่ถอย
แล้วก็ต้องยืนยันในการที่จะเข้าไปโหวตแน่นอน
หมายถึงยังไงประชาชนไม่ถอยคุณพิธาก็ไม่ถอย
ก็คือเดินหน้าโหวตต่อ
นี่เมื่อวานนี้ในรายการนะพี่อุ๋ยภาคภูมิท่าเยอะไปหมดเลย
ถ้ามันออกมาเป็นอย่างนั้นถ้ามันออกมาเป็นอย่างนี้
คือทุกสมมุติฐานนะคะพยายามถาม
แล้วก็ถามว่าคุณพิทาจะไปต่อยังไงนะคะ
ไม่ใช่แค่ในรายการที่ตอบคำถาม
ไม่ใช่แค่ที่มาให้สัมภาษณ์สื่อนะ
ในไอจีของคุณพิธาก็โพสต์ภาพ
กอดผู้สมัครบนเวทีปราศัย
ก็น่าจะเป็นเวทีจังหวัดสมุทรประการเวทีสุดท้ายล่ะค่ะ

ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีมาให้ทั่วทุกสารทิศครับ

คุณพิทาก็เลยต้องบอกว่าสติดีกำลังใจมี
พร้อมเดินหน้าเข้าสภาตามปกติครับ
แล้วก็มีรูปแบบรูปยิ้มอะค่ะเนี่ยเป็นโพสต์ที่โพสต์เมื่อสิบสี่ชั่วโมงที่แล้ว
อันนี้คือถือว่าเป็นโพสต์ล่าสุดแล้วนะคะ ครับ